สวัสดี

เพราะเมื่อคืนเขาดาวหนักก็เลยอยู่ต่ออย่างนี้
ไม่รู้ว่าเขาอัดเทปเหรอ
คุณจะแล้วคุณจะผมตอบว่าไงอะ ไม่คือ
ถ้าสมมุติเอาจริง เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วไง

นี่ปีใหม่แล วปี ใหม่แล้วสวัสดี ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่วันนี้วัน้ ที่หนึ่งมกราแล้ว สวัสดีค่ะ อาจารย์ช้าง สวัสดีพี่ช้างก่อนสวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นี่ปีใหม่แล้วก็

กันถึงแม้จะไม่ได้เที่ยวปีใหม่ด้วยกันก็เถอะ เช้ามาต้องทำอะไรอะไรมาคะอาจารย์เมื่อเช้าไหว้พระไปแล้วค่ะไหว้พ่อไหว้แม่
แล้วค่ะ ต่อไหมคะ กลางคืน นี่นี่ ค่ำแล้ว เช้ามา เช้าปีวันวันแรกของปีเนี่ยก็คิดพูดทำในสิ่ง
ที่มันดี อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันจบกับปีเก่าไป คุณหนุ่ม อืม
มดดำก็เนี่ยต้องคุยกันดี

ชวดล่ะฉันปีชงร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยปีนี้

เอ้าอีนี่แทนที่จะให้กำลังใจบอกดีแล้วอะ

ใช่ หนูยังชงกับหนูเองเลย

เคยเจอเมื่อสิบสองปีที่แล้วมันเหมือนเดิมเลยอะ

คนเราเนี่ยจะปีชงเนี่ยในทุกสิบสองปีมาครั้งหนึ่ง ถ้าเราเคยทฤษฎีก็คือว่า อืม
คนที่ชงเนี่ยเหมือนคนที่อยู่ไกลเทพประจำปีเกิด สมมตินี่เป็นเทพประจำปีเกิดอยู่ตรงนี้ อืม
คนที่ชงเนี่ยเหมือนอยู่นู่นเลย ไกลไกลมากเลย พอไกลมากปุ๊บอะ อ๋ อ อืม
เทพเขามองไม่เห็นเรา เออ เทพเขามองไม่เห็น พอพออยู่ไกลปุ๊บอะ ได้อารมณ์มากเลย
มองไม่เห็นเนี่ยเขาก็คุ้มครองดวงเราไม่ได้ เราก็ต้องไปไหว้เขา
ทฤษฎีก็คือคนที่เกิดปีมะเมียเนี่ยในปีหน้าก็ต้องเอาดวงอะ
มาอยู่ใกล้ๆเทพด้วยการไป ฝากมันเลยเป็นที่มาของการไปฝากดวง อ่า
กับเทพไทยสวยเอี๊ยะ ให้ดูแล เดี๋ยวก่อนนะมีวัดหนึ่งที่หมาเก๊า อ่า
ที่อาจารย์เคยแนะนำให้ผมไปแล้วผมก็เอากระดาษอะไปวาง
หนุนดวงไปหนุนแล้วก็เอาเทพตั้งสูงคุณหนุนเท่าไหร่ก็ยิ่งสูงเท่านั้น
คุณต้องไปวัดนี้ ผมไปมาแล้ว อยู่ ตรงอยู่ตรงไหนวัดอะไร
มดดำไปทีไรไปวัดดวงเดียว ไม่อันนี้อันนี้คือคือคือวัดชื่ออะไรนะ
ชื่อวัดเปากง เออดีมากผมไปผมไปผมไปทุกปีเลยเนี่ย
วัดเปากงอยู่ที่มาเกาใครที่ไปมาเก๊าจะนึกถึงไอ้ประตูโบสถ์เซนต์ปอลอยู่
วัดเนี่ยอยู่ข้างหลัง ซากประตูโบสถ์มันจะมีซากประตูโบสถ์
เหรียญปอที่เป็น วัดเนี่ย ชื่อ ต้องไปถ่ายรูป จริงดีจริง เป้ากงเหรอ
เปากงเนี่ยมาจากเปาบุญจิ้น คือเทพเปาบุญจิ้นแต่ว่าในนั้นอะ
เขามีวิหารไทยสวยเอี๊ยะและเป็นไทยสวยเอี๊ยะที่เป็นปางแบบโบราณ
อืม เป็นปางแบบสมมติอย่างที่เราเห็นที่ฮ่องกงเนี่ย
จะเป็นปางที่สมัยใหม่ เอออัน สมัยใหม่เออเป็น แอล อี ดี เยอะๆเนอะ
อันนั้นอันนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นโชว์ มันไม่โชว์อะ
ฉันไปไหว้อยู่ก็ไม่ไหวอะ แต่ว่าที่สำคัญคือที่เนี่ย
ปางไทยจะเป็นปางแบบโบราณแล้วเขาก็มีความเชื่อว่า
ผมจะถือนี่ไว้ทำไมเนี่ย นะครับเขาก็มีความเชื่อว่าถ้าแต่ละคนเนี่ย
จะมีเทพประจำตัวของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเทพองค์เนี้ย ค่ะ
มีตั้งหกสิบองค์ อย่างคุณมดดำเนี่ยสมมุติคุณมดดำเกิดปีม้าธาตุอะไร
จำไม่ได้แล้วผมเป็นปีม้าทองอย่างนี้นะ
หรือปีม้าดินอย่างนี้ก็จะมีเทพของม้าดินอยู่ม้าทองก็จะมีเทพของม้าทองอยู่
หลักการไปถึงคือเขาจะให้เราเอากระดาษเป็นกระดาษเงินกระดาษทองอะ
ไปถวายให้กับเทพที่ดูแลดวงชะตา พอถวายเสร็จปุ๊บเนี่ย อืม
สมมุติเทพเขาตั้งอยู่แบบนี้พอถวายกระดาษไปเทพเราก็จะ สูง ขึ้นสูงขึ้น
หนุนหนุนขึ้น ไป อ่า ก็เหมือนแบบไปหนุนดวงให้สูงขึ้นนะครับ
ที่ถ้าไปเนี่ยเดินอีกนิดนึงเนี่ยมีอีกวัดหนึ่ง
คือจริงเนี่ยจะบอกว่าไปเองก็ได้นะแล้วที่สำคัญคือผมไม่มีทัวร์
ฝากหน่อยนะเดี๋ยวปีใหม่นี้จะ อีกวัดหนึ่งวัดนาจาใช่ไหม
ต้องฟ้องนะเพราะเอารูปไปใช้แบบ ดูดวงปีเกิดอะไร หมดฮะ ได้หมดไม่ ได้นะ เอ้า แล้วบอกกับอาจารย์ช้าง พอพอพอ พอพอ ที่ ทัวร์พม่ารูปฉันขึ้นหลาเลยฉันใช้เก็บเงินฉัน
มากเลยเกิดมาไม่เคยเลยอะ โอ้ ดีอยู่อย่างนี้ โกรธนะ ใครอะเดินเดินไปแล้วเนี่ย เดินไปแล้วเนี่ยจะขอพรเรื่องลูกเนี่ยเดินขึ้นไปข้างๆประตูโบสถ์เซนต์ปอลเนี่ย ได้บุญ
วัดนาจา นาจาเนี่ยเป็นเด็กที่
ปราบนี่คุณหนุ่มนี่ อ่าเป็นวัดอาจารย์เป็นมรดกโลกด้วยแล้วพอเดินเดินลงไปข้างล่างเนี่ยเป็นวัดกวนอู อย่าไปผิดนะ

วัด กวนอูที่เป็นมรดก แล้วว่าจะไปฮ่องกง กวนอูนี่เรื่องอะไรไปไหมพรุ่งนี้ไปไหมกัญชัย
มีอะไรนั่งคุณก็ ไม่จะต้องแก้ก่อนวันไหนคน
ถ้าเป็นแบบการเปลี่ยนปีแบบเก่าสุดดั้งเดิม

คุณต้องไปดูว่ายี่สิบเอ็ดธันวาคุณเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ว่ายี่สิบสองธันวาปีนี้วันไหว้ขนมบัวลอยจำได้ไหม
เมื่อไม่กี่วันเนี่ยมีผู้ชายอะไรเข้ามา

ต้องบอกว่าเป็นวัดกวนอูที่เป็นมรดกโลกนะ
มีมีเสายูเนสโก้แปะอยู่ข้างหน้าเลยเขียนว่าเป็นสถานที่นี้เป็นมรดกโลก

เป็นปางนั่งเหมือนแบบเป็นใส่ชุดจองหวนอยู่อะ

เหมือนเป็นไฉสิงเอี๊ยะเหมือนเป็นพระสังกระจายเลย

เราจะเห็นคนเหล่านี้เขาจะตั้งกวนอูเนี่ยเยอะกว่า
บางบางบางที่เนี่ยตั้งเยอะกว่าตีจูเอียะอีกเนี่ย อ่า อ๋อเหรอ
เพราะว่าคนที่ขอพรเรื่องการค้าขายเนี่ย
จริงมันมีเรื่องเล่า ที่ที่เล่าออกทีวีไม่ได้ด้วยนะครับมีรูป
อันนี้เนี่ยเออเนี่ยให้ให้ ดูในรูปเนี่ย นี่ เลย
ในรูปเนี่ยนี่คือองค์องค์กวนอูที่เป็นเป็นปางแบบ

นาจาขอลูกกวนอูขอเรื่องงาน
แต่ว่านาจาผมยังไม่ เคยพาคุณไป แต่กวนอูเป็นนักรบไม่ใช่เหรอจ๊ะ ไม่ที่นี่เขา
คือกวนอูเนี่ยในบางตำนานเนี่ยเขาถือว่า
เง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ

เขาบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย
คนที่เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ยุคปัจจุบันก็คือ

ดังนั้นบทสวดกวนอูเนี่ยจะมีคำพูดที่พูดถึงองค์เฮกเซียนฮ่องเต้อยู่
ใครที่ไปจริงมันมีประวัติว่าทำไมต้องไปวัดกวนอู

ไปขอพรที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จ

เกิด เพราะฉะนั้นสามที่สมมุติแก้

นี่อย่างมดดำไม่ได้คิดว่าน่าจะอยู่เมืองไทย

เมืองไทยเนี่ยจริงผมว่าก็ไปที่ยอดฮิตที่เขาไปกันก็ได้

ต้องเป็นมหากรรมในการแก้ปีชงเลยนะ

คือเมื่อก่อนเนี่ยบางทีเราไม่ไปเพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถ จอดรถ

แต่ตอนนี้สถานีรถไฟใต้ดินวัดมังกรเนี่ย ขึ้น เลย อืมอืม
แต่ว่าใครจะไปก็ไปเถอะไม่เป็นไรแต่ว่าฝากนิดนึงคือปีนี้

ปีนี้มันเบิ้ลเดือนจีนมานะครับ

เอาไปให้หมด ตรุษจีนมาเร็ว ยี่สิบห้าซึ่งไม่ดี ปัดก็มาเร็วด้วยใช่ไหม เดือนมกราคม
นะเพราะว่าอีเวนต์ผมก็มารวมกันเลย ไม่งั้นเรารับอีเวนต์
ปีใหม่ได้ด้วยแล้วก็อีเวนต์ แล้วเราแก้มัน คือแสดง เอาพฤษภพฤษภก่อน
ว่าคนที่แก้ปีชงต้องแก้ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดธันวาแล้วคือถ้าถ้า
โบราณอะสตาร์ทอะมันต้องยี่สิบเอ็ดก็ไปง่ายก็ไปดูอะ
ที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยแถวนั้นน่ะ มันเกิดอะไร ไม่ทันแล้วไอ้มด
ขึ้นถ้าเกิดนับขึ้นปุ๊บอะเหตุการณ์มันจะเริ่มเริ่มนับหนึ่ง เริ่ม
เธอรู้อะ จำได้ก็คุณแม่พูดคุยโทรศัพท์อยู่
มีเหตุการณ์เหรอ ใหญ่ด้วยใหญ่ที่สุดในชีวิตด้วย
ขั้นนั้นเลยเหรอ นี่หนูกำลังคิดว่าวันอาทิตย์
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแต่วันจันทร์ที่คุณแม่มาอัดรายการ

เราไปพฤศพก่อน เราเข้าอุ้ยตายทั้งนั้นถือว่าดีนะ
มีการเจรจาอะไรอย่างนี้ดีใช่ไหม
ศพดีไหมคะ ราศีที่เราคุยกันต่อ

ก็ส่วนปีชงเราจะอาจจะต้องเชิญหมอช้างมาอีกทีใก
ล้แต่แน่นอนว่าถ้าคุณมีโอกาสคนที่เกิดปีชงมีอยู่ปีเดียวคือปีมะเมีย
ถ้าสมมุติคุณเกิดปีเมียมะเมียไม่ว่าจะปีอะไรก็แล้วแต่
ขอให้ย้อนเวลากลับไปดูซิว่ายี่สิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันอาทิตย์
ใช่ไหมฮะไม่ใช่สิวันเสาร์ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง จริงๆยี่สิบสอง อะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
เป็นต้นมาถูกต้องไหม ยี่สิบสองธันวาวันอาทิตย์
กับยี่สิบสาม อ่าก็คือยี่สิบสองไปแล้วอะยี่สิบสองธันวาไปแล้วเนี่ย
คุณไปดูซิตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาคมมาเนี่ยคุณเป็นอะไรกันบ้าง
เช่น๒๓ธันวามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง

ไม่เนี่ย ใช่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะคือแบบ เนี่ย ข้างเนี่ยเห็นองค์เนี้ยเนี่ยก็จะเป็นเทพ คุณหนุ่มหนุนสูงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นี่สูงสุดในสูงสุดในวัดเลยเนี่ย อ่าเห็นไหมอ่าก็อ่าโอ เค

มี ได้แล้วแต่เราเลย แต่หมายความว่าเราสามารถสูงกว่านี้ได้อีกไหมคะ
คืออยากให้เห็นไง แต่ว่าก็จะเล็กๆเลยนะคือควันธูปก็จะ อ่าใครที่แบบไม่นั่นก็เตรียมไอ้ที่ แต่ว่าเวลา เยอะหน่อย แมส แมส
ไหว้ต้องเปิดนะเดี๋ยวเทพจำไม่ได้ เนี่ยเขาจะเป็นอันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในก็

เนี่ยก็จะไปไหว้ก็อย่างเงี้ยฮะ โอ้ตอนนั้นพี่หนุ่มยังใส่

นี่เห็นไหมนี่ ผมไม่มีวิดีโอแบบนี้เลยดิ อ่าเนี่ย ผมยาวนะ เนี่ย สุดยอดจริงพี่หนุ่มนะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย

เขาก็จะสวดยกยกขึ้นสูงเห็นไหม

อ่า อุ้ยตายแล้วฉันต้องไปแล้วต้องไปแล้วเธอไปไหม
อ้าว ฉันไม่ เบี้ยวเธอละ ทำไม ได้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยว พาไป

กลับมากันครับเรามาดูดวงตามราศีของคุณบ้าง

เราบอกไปแล้วทั้งหมดก็แก้กันไปมันเริ่มเข้าชงแล้วล่ะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง
เราไปดูราศีกันบ้างดีกว่า ราศีต่อไปคือราศีพฤษภฮะ อ่า
พฤษภเนี่ย วันที่อะไรครับราศีพฤษภนี่นี่สิบห้า
พฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายน เป็นยังไงบ้างอะ อ่า
พฤศพเนี่ยน่าจะเป็นราศีที่ต้องเตือนเยอะที่สุด

เพราะว่าเป็นราศีที่ดาวพฤหัสเนี่ยก็ทำมุมไม่ค่อยดีกับดวง
ดาวราหูก็ย้ายเข้ามา
คือ เจอศึกหนัก หลายด้านพร้อมกันในเวลาเดียวกัน
นะครับ มันมีดีอยู่ด้วยนะใจเย็นนิดนึงแต่ว่า อุ้ย

เรื่องแรกก่อนก็คือว่าเป็นราศีที่
เรื่องที่สำคัญสุดก็คือเรื่องสุขภาพ อืม
ถ้าจะเตือนในบรรดาทั้งหมดที่เราเตือนเรื่องสุขภาพเนี่ย
ราศีพฤษภเป็นราศีที่ต้องเตือนเรื่องสุขภาพ

นี่ อ่า พี่อยากค้นหา
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพระราหูเข้าเนี่ย

เรื่องสุขภาพเรื่องความสัมพันธ์นะครับ
คือรา หูเนี่ยมันมันเป็นดาวที่ทำให้เรื่องจิตใจเรื่องอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีทุกทุกอย่างแล้วนะ
นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องที่ต้องบอกก่อนก็คือว่า
บางคนจริงเราเคยพูดไปเมื่อวานแล้วนะ
บางคนที่ราหูเข้าแล้วดีก็มีเยอะคือ

นอกจากดาราวงการบันเทิงหรือออนไลน์แล้วเนี่ย

พระราหูนี่เป็นเหมือนแบบเคมี

ขายยาพวกเซลล์ขายยา

ยาฆ่าแมลงเป็นมะเร็งกันหมดทั้งประเทศแล้ว
เอาเหรออันเป็นนโยบายของรัฐบาลนะ อืม

ถ้าอยู่ในอาชีพที่ดีก็ดี

แล้วเนี่ยเขาคุยกับชิวร่วมลั่นอยู่
มาเสร็จแล้วเนี่ยมึงจะอยากรู้ทำไมมีผัวเหรอ
เชิญค่ะ คือก็
ก็ต้องเตือนในทฤษฎีก็ต้องเตือนอยู่แล้ว

เป็นราศีที่มีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ได้ง่าย

ในปีหกสามเนี่ยเป็นปีที่ต้องดูแล
เรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจ โอ้ย

คนที่ยังโสดอยู่
ก็มีความแตกต่างกันของชีวิต

หมายถึง เรื่องของความสัมพันธ์ที่มันสั่นคลอนได้อืม
คำแนะนำคือราหูหมายถึงต่างประเทศ
ใครที่ที่เกิดราศีพฤศพเนี่ย
หรือเดินทางไกลก็ได้ไม่ต้องต่างประเทศก็ได้
เช่นวันหยุดเพื่อให้มันมีการเปลี่ยนสถานที่หน่อย
เป็นการแก้เคล็ดความแรงของดวงดาว
หรือว่าถ้าเดินทางแล้วก็เดินทางไปทำบุญด้วยกันก็ดี
กับคู่ สมมุติพาแฟนไปไหว้พระอยุธยา
หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบต้องมี เปลี่ยนที่
เปลี่ยนสถานที่บ้างเพื่อลดความแรง
ไปบึงกาฬไปอะไรพวกนี้ก็ได้ ไป บึงกาฬเลย อ่า อาจารย์ก็มีโอกาสแบบ ยูเทิร์น return
กลับมาหาคนเก่าคนใหม่เลยไหมคะ แต่ก็มีนะเพราะ
ว่าพระราหูก็หมายถึงของเก่า มาแบบเงาเงาทำไมสามีคุณมดดำเหรอ อ้าวคุณแม่ อุ้ยไปตายกันได้แล้ว
ของเขาการการงาน การงาน การเงิน การงานดี

เพราะว่าเขา แต่คือไม่ได้เข้าต้นปีนะอย่างที่บอกคือครึ่งปีหลัง อืม
แต่มันก็เตรียมตัวก่อนก็ ไม่ใช่เรื่อง อ่า ตั้งแต่หกเดือนแรก
มันจะเริ่มเข้าตั้งแต่เดือนไหนหลังเมษา จริงๆผมว่า ถ้าเร็วสุดเนี่ยผมว่า
สักพฤษภามิถุนาก็มาแล้ว มาแล้วการเงิน แต่คือคนที่ดวงดาวแบบนี้
หนึ่งเขาจะมีโชคเรื่องอสังหาเรื่องทรัพย์สินมรดกอ่าอ่าเขาจะได้
ทรัพย์สินได้มรดกอะไรบางอย่างอ่านะครับดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดในราศี
พฤศพเนี่ยก็ต้องดูหน่อยนะครับคือ มันเหมือนกับทุกขลาภ
นะครับแนะนำนะครับว่าถ้าจะไปไหว้พระ คือบางคนก็ต้องไ
พระราหูเดียวจริงไหว้พระในรูปแบบอื่นก็ได้

ปางโปรดอสุรินทราหู

ที่เป็นรูปพระที่นั่งมีช้างข้างลิงข้าง

แต่ว่าพระนอนวัดโพเนี่ยเป็นปาง

แต่ว่าที่ผมเคยไปเนี่ยวัดดังๆวัดวัดโพก็ดังอยู่แล้ว

คือคือปางพระสายญาติคือพระนอน

ตอนที่พระเจ้าไสยญาติคือนอนอยู่เนี่ย

พระราหูนี่เป็นดาวแห่งความมีทิศถิมานะ

ก็เลยเหมือนแบบแสดงกายให้ใหญ่กว่าพระราหู

พอนั่นปุ๊บก็เลยแบบเริ่มใส่ว่ามีมนุษย์ที่แบบมี

ก็เลยมาตัดสินใจมาศึกษาพระธรรมมาอะไรแบบนี้
ดังนั้นเวลาสร้างพระนอนเนี่ยเขาถึงต้องสร้างองค์ใหญ่

เพราะว่าในตำนานก็คือพระเจ้าเนี่ยสำแดงกายให้ใหญ่
แล้วที่วัดโพเนี่ย ทรงพระบาทเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นร้อยแปดมงคล
คือเวลาคุณไหว้เนี่ยคุณก็ไหว้จากต้นก่อน
เสร็จปุ๊บก็ค่อยมาจบที่ตรง พระบาทพระบาท
ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นความหมายที่เป็นมงคลทั้งร้อยแปดอย่างเนี่ย

พอเข้ามาปุ๊บไว้ข้างหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีบทสวดพระราหู
แล้วก็บทสวดประจำอังคารเพราะว่าพระนอนเนี่ยเป็นพระประจำคนที่เกิดวันอังคารด้วย นะครับอืม
พอสวดเสร็จปุ๊บก็เข้ามามาไหว้ตรงพระบาทซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นร้อยแปดมงคล
เพราะฉะนั้นราศีมิถุนราศีพฤกษบคุณระวังเรื่องสุขภาพอย่างที่บอก
สุขภาพสุขภาพแล้วก็
ทั้งสุขภาพกายสุขภาพเงิน
ความรักความสัมพันธ์นี่ก็ต้องระวังความรักมันจะเป็นเงา
คนที่ราหูเข้าชีวิตเหมือนความรักเป็นเงา
คือหรือแบบมาแบบโผล่
ต่อไปฮะราศีมิถุน

นะครับมิถุน โดนลาหู
คนที่เกิด สิบห้า ราศีเท่าไหร่แล้วฮะของเรา ครึ่งทางแล้ว

ราศีมิถุนคือท่านที่เกิดสิบห้ามิถุนายนถึงสิบหกกรกฎาคม

มิถุนเนี่ยนะครับหรือว่าราศีเมถุนที่เราเรียกกันเนี่ย

ก็แสดงว่าออกจากมิถุนไป อ่านะครับแล้วเนี่ย อ่า

ครึ่งปีแรกยังอยู่ แล้วก็ยังมียีสุริยุปราคาจันทรุปราคาอีก ใช่
หลายชุดเนี่ย เข้ามาอยู่ดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีมิถุนเนี่ย ก็ยัง รับเระอยู่
ต้องระวังอยู่แต่ว่าพอครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยก็จะยก
ภูเขาออกจากอกเลย เรื่องที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็จะหมดไป อืม
ความเครียดความไม่สบายใจ เรื่องที่ทำแล้ว มันเหมือนกับทำ
ให้เราปวดหัวปัญหาคาราคาซังชีวิตเหมือนผูกปมอะไรอยู่เนี่ย
มันไปหมดเลย นะครับ ดีขึ้นคือ ดีขึ้นแต่ว่ามันก็เหมือนกับผม อุ้ย ดีขึ้น ใจด้วย
ก็ชอบเปรียบเทียบว่าเหมือนกับคนที่ฟื้นไข้ ยังไม่ได้แบบว่า จะ ยังเพลีย
ดูแลเหมือนแบบพักฟื้นนิดหนึ่งนะครับแต่ก็เชื่อว่าอุปสรรค
หรือว่ามารที่มาผจญหรือว่าเรื่องหนักๆในชีวิตเนี่ย
มันก็ลดน้อยลงไปเยอะเลย
บางคนบอกว่าอาจารย์บอกดวงดีขึ้นทำไมเลิกกับแฟน
ก็ต้องย้ำว่าบางทีดวงเราดีขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันไม่ดีมันอาจจะ ออกจากชีวิตเรา ไป เพราะเราเลิกนี่แหละ ออกไป ฮะ

เขาก็มีโอกาสเลยมีโอกาสมีข่าวดี

คุณผ่านในปีสองปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย

เราก็เป็นนักเรียนก็เหมือน
จบด็อกเตอร์แล้ว ชีวิตก็มีความ ไอ้
สำเร็จความก้าวหน้ามีประสบการณ์ที่ดี
แต่พอมาในปีใหม่ปุ๊บเนี่ยคุณก็จะเริ่ม

การเงินการงานสำหรับราศีมิถุนล่ะฮะ

ก็จะหมดไป นะครับ แต่งานเนี่ยก็อาจจะยังเหมือนกับ นี่แหละ
ศัตรูหรือเจ้านายที่ไม่ชอบหน้าเราหรืออะไรแบบนี้ ก็จะไปนะ แต่แต่ อืม
ให้สบายใจแล้วกันว่า เออยังไงเราผ่านช่วงที่ยากไปแล้วเนี่ย อืม
แต่ฝากนิดเดียวคือในช่วงครึ่งปีแรกนะครับสุริยุปราคาจันทรุปราคามีสองสามครั้งเลย
ในช่วงที่ยังได้รับผลกระทบอยู่อย่าไปประมาท

การ การงานการงาน การงานก็บอกแล้ว ไง

พอกันทั้งคู่แหละ ไป กรกฎมา เออฉัน ฟังอยู่

คือคนที่ วันที่วันที่วันที่วันที่ขึ้นก่อน ครับเชิญครับ

สิบห้า เดี๋ยวต้องรอ

สิบเจ็ดกคถึงสิบหกสิงหา สิบหกสค เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตกลงกัน

ต่อเลยครับ ขึ้นมาโอเคนี่นะสิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคม ถัดต่อไปก็สิงก็เป็นคุณละ อะมากรกฎาก่อน ต่อ อ่า อ่าโหอยู่ติด
กรกฎเนี่ยก็เป็นราศีที่ดวงแรงนะครับดวงแรง พอๆกับราศีมังกร นะครับ
เพราะในปีหกสามปีนี้เนี่ยเป็น ปีที่ กรกฎก็จะเจอกับดาวใหญ่ๆสองดวง เข้ามาในดวงชะตา อืม

ทีนี้ปัญหาเนี่ยมันมีอยู่นิดนึงตรงที่ว่า
คือถ้าเจอดาวเสาอย่างเดียวเนี่ย

ดาวเสาเนี่ยมาตั้งแต่มีนานะฮะ

คือเจอดาวเสาอย่างเดียวเนี่ยไม่ค่อยดี
เพราะว่าในดวงเราจะกลัว
เขาเรียกว่าดาวเสาร์ที่เล็งกับราศีเกิด

ถ้าบางคนไปเจอที่ลัคนาราศีกรกฎและดาวเสาเล็งเนี่ย

เสาเพ่งเล็ง รักแล้วอสุราเนี่ย เล็ง
แต่อย่าไปพูดคำกรเดี๋ยวเหมือนหมอคนอื่นนะครับ เดี๋ยวจะต้อง
เดี๋ยวจะหาว่าแบบต้องมาโชว์คำกร

ไม่ใช่พูดพูดให้ฟังบอกคนอื่นมีตั้งมีตั้งเยอะแยะเออเออบอกคนอื่น
ไม่ใช่คนเจ้าบทเจ้ากร แล้วเนี่ย
ใครราศีกรกฎเนี่ยก็ต้องย้ำว่า

เพราะว่าพระเสาเพิ่งมาเยือนใหม่

อันนี้ก็จะเป็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องถูกโกง
ถูกคงยากแต่ขัดแย้งตีกับเขาทุกวัน

เรื่องเงินคงใครโกงนางยาก

แต่ถ้าเรื่องไอ้ตีกับคนไม่ต้องดาวอะไรหรอก

บ้านทั่วไปคุณระวังนะฮะหนึ่งมีปัญหาขัดแย้งกับคนแน่นอน
สองมีโอกาสถูกโกงในเดือนมีนาคม
ใช่นะครับคือถูกคือไอ้ถูกโกงมีนาเนี่ย

อาจจะมารู้คือบางทีมันโดนโกงมันไม่รู้ตัวไง

อะไรอย่างนี้คือบางทีก็ต้องระวังกันแล้ว

ฝีแตก ช่วงแถวมีนา

ถึงมีนาจะรู้ความจริงว่าโดนโกงอะไรโดนอะไรยังไง ความจริงปรากฏนะเนี่ยพอพระผู้ใหญ่มาช่วยปุ๊บเนี่ย เอ้ยมันก็เหมือนกับ หนักมันก็จะ เบาลง
ที่ดวงแย่สุดคือกรกฎ แต่นี่มันไม่ใช่แล้ว คือพอมันมาปุ๊บเนี่ยไอ้ดาวพฤหัสมันเป็นดาวที่ดีที่สุด พระเอกขี่ ม้าขาวขี่มาแปดตัวอะไรเนี่ย ก็ ก็เลยแบบอ่าเป็นราศีที่ มี มีตัวช่วยเข้ามาฉะนั้นคำอ๋อตอนนี้ไม่ใช่แล้ว อืม ม้าขาว พี่กุมก็เลยเป็น อันดับหนึ่งต่อไป จะพลิกขึ้นมา
กับลาศีเขาทั้งหมดแล้วแล้วโชคดีอันนึงคือดาวเสาเป็นดาวที่
พอโคจรเข้ามาอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยดันเป็นตำแหน่งที่มี
พลัง ภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าตำแหน่งเกษตราธิบดีพูด อืม

อย่าแว้งด้วย อย่าแว้งด้วย

คือเป็นตำแหน่งที่ดี
เป็นตำแหน่งที่ดีเป็นตำแหน่งที่มีพลัง

คือเจอดาวเสาร์เดียวเนี่ยทายไม่ดีแน่นอน

งานใหญ่ งานใหญ่ระดับประเทศ

เตือนเรื่องเดียวคือเรื่องคู่นะฮะ
เพราะว่าดาวเรื่องคู่มีการเปลี่ยนแปลง
ดาวเรื่องคู่จะมีการแปลงคู่มีหลายอย่างคู่ครองก็ได้
คู่หุ้นส่วน หุ้นส่วนก็ได้นะครับบางทีเปลี่ยนหุ้นส่วนเปลี่ยน ที่ทำงาน
นะครับเปลี่ยนหุ้นส่วนเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยน สัญญาคือมันคู่สัญญาอืม
คือมันอาจจะหุ้นส่วนเดิมแต่ว่าเซ็นสัญญาใหม่ อ่าอันนี้ก็ก็
อันนี้ก็อยู่ที่ว่า อันนี้จะเห็นตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลยใช่ไหมคะตั้งแต่หนึ่งมกราหรือว่ารอก่อน
มีนามันจะเป็นบทสรุป นะครับนั้นเนี่ยใครเกิดราศีกรกฎถ้าตั้งใจ

เจ้าเจ้ากรอนด้วย

แต่จริงแล้วในร้ายมันมีดีรออยู่
แล้วบังเอิญปีนี้มันเป็นปีที่ดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ย

มันก็เลยทำให้ พวกที่เจอดาวพวกนี้
ไม่ได้น่ากลัวมาก นะครับ
แล้วก็พอพระราหูเปลี่ยนครึ่งปีหลังเนี่ย
ก็ไปเข้าเรือนที่เป็นลาภะของกรกฎนะ
ก็จะหมายถึงเรื่องโชคเรื่องการเงินที่ดีได้

ยังสิตบปากคุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวคน

เพราะว่างานมันใหญ่มากเยอะมาก

คิดอารมณ์จิตใจก็คืออาจจะเรื่องความเครียดเรื่องอะไรก็ต้องระวัง
โลกของ ราศี กรกฎ เนี่ยก็ คือพระเสาร์ที่เล็งกับตัวราศีกรกฎเอง กรกฎเนี่ย
มันหมายถึงกรกฎคือทางเดินหายใจแต่ว่าพระเสาร์นี่คือหลัง
ก็ต้องเป็นปีที่ต้องดูแลเอาใจใส่ให้มากยิ่งขึ้น

ทำไมที่ของฉันบีบเบรกอะ

คุณมดดำเกิดราศีสิงห์ด้วยเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาล่ะแต่คุณสามารถไปดูดวงย้อนหลังได้นะฮะ
นี่แสดศาสตร์แสดไม่ใช่ ศาสตร์แห่งการพยากรณ์นี่เขารวบรวมไปหมดแล้วเราก็ไล่เป็นรายเดือนเลย ต่อไปเนี่ยวิลุ้นอย่าง แสด
เลยราศีสิงฮะ ราศีสิงศ์ คือท่านที่เกิดตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงสิบหกกันยายนมีใครมีคุณนายมาช่า มาอยาก
มีกิจศรีภูมิเศษมีมดดำมี เออเยอะนะราศีสิงห์อะ เยอะมาก
พี่หนุ่มอะไรคุณแม่ ฮะไปกินข้าวแป๊บหนึ่งยังนั่งอยู่แต่เรามองไม่เห็น
นางหิวข้าว หรือเมื่อกี้เขากังวล เขากังวลเรื่องเรื่องราศีเขาหรือเปล่า เอ็มสุรศักดิ์
ก็ไปทุกปีไปทุกปีเหรอไม่ใช่ อ๋อ แหมอะมา ปีนี้หนูเบี้ยวไง
ศีสิงค่ะ ราศีสิงห์นะครับก็เป็นราศีธาตุไฟอะพูดหน่อย
นะครับเมื่อกี้คุณหนุ่มเนี่ยกรกฎน้ำ มดดำเนี่ยราศีธาตุไฟ อ่า

สิงห์เนี่ยไม่ไม่ได้มีเรื่องที่น่ากลัวมากนะ

เป็นปีแห่งการลงทุนแล้วก็ขยับขยาย

อ่าคือราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่า อะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้น
สมมุติเขาเป็นพิธีกรมาตลอด
เนี่ย เดี๋ยวรอดูปีหกสามเนี่ย

เห็นไหมล่ะฉันบอกพี่เหมียว พี่เหมียว พี่เหมียวเชื่อหนูหรือยัง พี่เชื่อ
หนูหรือยัง ทุกคนเชื่อฉันหรือยัง โอ้โหอาจารย์มดบทขยี้ โอ้โห ใช่ ทำไมอะ ทำไมเหรอ เขาบอกว่าพี่หนุ่มไปไหนหรือว่าพี่หนุ่มไป

ไปโทรศัพท์ แล้วก็ไป กิน เชื่อหรือยัง โทรศัพท์ กับกิน เออ โทรศัพท์อยู่นู่น

แล้วก็เดินเข้ามาดื้ออย่างเงี้ยเราไม่กินให้เสร็จก่อนวะ

ผมยังไม่ได้เข้าฉากแล้วคุณก็มาพูดถึงผม

ออกเหรอ ไม่เอาสิ เก่ายังอยู่ เดี๋ยวก็มีจะเปิด
เปิดตัวธุรกิจใหม่ มีแววพวกการเมืองไหม
ไม่มีอะไม่เป่า ผมถามไม่ได้ถามคุณผมถามพระ

นี่ปีใหม่แล้วเลิกทะเลาะกันได้แล้ว

ถามอะไรที่ชาวบ้านเขาอยากจะรู้ไม่ต้องมาสารแหน่ มีไหม

ถ้าถามว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับมดดำ

แล้ว อะไรอะไรที่มันแปลกใหม่บุกเบิก

เปิดร้านสังขทานเป็นไปได้ไหมคะ

นะครับแล้วเนี่ย สังขพันธ์

เป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลงคือทุกอย่างเหมือนเดิมก็ยังเหมือนเดิมอยู่
คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน

คืองาน ใหม่ แต่แต่ว่าอะไรที่ใหม่อะมันจะมีศัตรูนะ ดีไห มดีด้วยอ้าว
แต่อย่างมดดำเนี่ยเขาโดนด่าเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วก็ไม่ให้

มันจะเป็นราศีที่ถูกด่าถูกอิจฉา
ถูกใส่ร้ายกันแกล้ง

เป็นราศีที่จะได้มีลูก
เป็นแบบ อาจารย์ช้างกับแองจี้เนี่ย นะครับ

เป็นแบบนึกว่าจะเป็นผู้ชายแต่ผิดไง

นะครับลูกน้องบริวาร
หรือว่ามีอะไร ใหม่ๆ ได้เหมือนพี่ดอยอีกสักคนนึง
พี่รุธสักคนหนึ่งไปสักคนหนึ่งแม่ เออนะครับ

มันจริงๆก็พูดง่ายๆคือว่าเป็นปีที่มีภาระ
เยอะขึ้นก็คือต้องดูแลต้องทำไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยมากขึ้น
แต่ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นแง่บวกนะครับนั้นเนี่ย เป็นแง่บวก
ตำแหน่งของดวงดาวที่มันโคจรเข้ามาเนี่ย
มันก็ช่วยตรึงกันทำให้ราศีสิงศ์เนี่ยมีโอกาสในการขยับขยาย

ความรักเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ปีที่เด่นเรื่องความรักเท่าไหร่ จ้ะ
มันจะมีอุปสรรคมีอะไรบางอย่างมา
เช่นไม่ค่อยสมหวัง หรือว่ามาให้อยากแล้วก็ เอออะไรอย่างเงี้ย จากไป
นะเนี่ยราศีสิงห์ก็เผื่อใจเรื่องนี้ไว้หน่อย แต่ความรักเนี่ยจะไปแรง ก็แค่นี้เรื่องนี้
แต่ว่าถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรก็หมายถึงการขยับขยายครอบครัว
ใครอยากจะมีลูกคือแบบตั้งใจมานานก็ จะได้มีบุตร ไม่ใช่มีเมียน้อยนะ
ก็ถือว่าเป็นปีที่ที่จังหวัดดวงนี้เงินก็ยังโอเคอยู่ นะครับดวงการเงินนะครับ
เรื่อง ทรัพย์สินเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สุขภาพ
สุขภาพต้องเตือนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าดาวที่มันเข้ามาในเชิงส่วนที่มันเป็นเขาเรียกว่าอริกับดวงเนี่ย
มันจะมีหลายช่วงของของปีนะครับมันหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยได้ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ

คือคือคือจริงบางทีมันห้ามตัวเองไม่ได้ อย่างนั้นนอนพักก็หายสิ ไม่ได้
Addict Addict อ่าพวกที่เป็นแบบ ใช่ ติด

คือก็ต้องทำอะไรให้มันอยู่ในระดับที่มันกลางให้มันพอดี

เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องสุขภาพ

ส่วนบางทีชีวิตเราเนี่ยบุกเบิกทำอะไรใหม่

หมายถึงจะโดนโกงหรือเปล่าแม่?
ศัตรูไหมคนที่แบบไม่ชอบกันแกล้งเราอะไรเงี้ยต้องระวังเนี่ยอ่า นี่ไม่เขาเป็นคู่ตุนาหงัน
การอาจารย์ที่เราเห็นเนี่ยเป็นการแสดง ไม่หรอกไม่แต่วิธีดีที่สุดคือ แต่ศัตรูนางมี ศัตรูก็นางมีมี มีฮะ มีอ่า ใครวะ
มี นี่ก็แย่ให้เขากังวลอีกอะ จะไปราศีกันก็ไปไม่ได้ อาจจะ เดี๋ยวค่อยคุย โอ้หนุ่ม
อย่าเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานที่มีส
เป็นคนที่สัมภาษณ์คุณบ่อยเนี่ยคุณจะบอกราศีกันจะดีขึ้นจะดีขึ้นจะดี
ขึ้นอีเช้ามันบ่นตลอดว่ามันไม่เห็นจะดีขึ้นเลย ชาวชาวไปผิดทาง
เลี้ยวผิดนะ นะราศีกัน อืมอืม
เป็นราศีที่ดวงวุ่นวายในช่วงปีที่ผ่านๆมานะ คือเป็นราศีที่ที่ผ่านมาเนี่ยงานเนี่ยมีประเด็นเยอะมาก นะครับ อืม
บางทีงานที่จะสำเร็จงานที่จะได้หรืออะไรเนี่ยมันแคล้วคลาดไปหมดเลย

หรือบางคนไม่เปลี่ยนงานแต่ทำงานเดิมเลยแหละเช่นสมมติเป็นงานขายเนี่ย
ไปคุยแล้วแทนที่จะได้ ไม่ได้เลยเหมือนเห็นงานมาจากคนอื่นคว้าไป ไม่ได้
นะครับ อ่านะครับคือเห็นโอกาสแต่คว้าไว้ไม่ได้นั้นเนี่ย คว้าไว้ไม่ได้
ข่าวดีอย่างหนึ่งคือในปีหกสามเนี่ยเป็นปีที่ดวงเรื่องงานเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นแล้ว โอ้
เริ่มมีบางช่วงที่เป็นจังหวะของเราบ้างแล้วนะครับดังนั้นใครแต่ว่า เร็วสุดจำง่ายๆคือสงกรานต์
ก็จะเป็นช่วงที่ที่ดวงเนี่ยเริ่มมีความลงตัวมากขึ้นนะใครที่เกิดในราศีกันเนี่ยก็ เตรียมให้พร้อมนะครับ มาละ
ข่าวดีหลายอย่างเนี่ยรอคุณอยู่นะ ครับ งานลงตัวขึ้นเงินก็ไม่ได้ งาน เงิน
คือราศีกันจะน่าจะอยู่ในกลุ่มของราศีที่ดวงกลางนะ คือไม่ไม่ได้แบบหวือหวา
แต่ว่าถ้าเทียบกันระหว่างปีเก่ากับปีใหม่เนี่ยยังไง ปีใหม่ ปีใหม่ดวงดีกว่าแน่นอน ปีใหม่ดีกว่า
ชิวๆไปเรื่อยๆ รู้สึกหมองๆก็เดี๋ยวรอ เมษานี้ แต่แต่ถ้าเมษาปุ๊บเนี่ยความคึกคักในเรื่องของงานเรื่องของเงินเนี่ย
มีมีเข้ามามากยิ่งขึ้น ใช่ราศีกันต้องทำบุญด้วย เรื่องของยารักษาโรคเยอะ หลังเมษา
ไปจัดเองนะอย่าไปซื้อแต่สังขทานสำเร็จนะคือเวลาคุณทำคุณไม่ต้องไปทำ หมดอายุหมดอายุ
คุณไปซื้อพาราแผงแผงหนึ่งใส่บาทก็ถือว่าทำบุญยาแล้วคุณไปซื้อยาธาตุขวดหนึ่งยาขับลมขวดหนึ่งก็ถือว่าทำบุญยาแล้วเนาะ
ใช่นะครับหรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลก็ได้
อันนี้ง่ายแล้ว ยากแล้ว ไปช่วยโรงพยาบาล อะไร
แบบนี้อะไรที่เป็นเรื่อง เจาะเลือดเจาะเลือด
บริจาคเลือดก็ได้นะใครที่ที่ ร่างกายพร้อมเนี่ยก็ก็จะช่วยเหมือนกับ จากเลือดอืม

สุขภาพก็มีมีบ้างแต่ว่าเล็กน้อยเองนะครับ
โรคที่ต้องเตือนกันก็จะเป็นโรคในช่องท้องนะครับพวก
โรคกระเพาะลำไส้ อะไรพวกนี้

ราศีกันก็ต้อง ต้องระวัง เอาไว้หน่อย อัน นี้เป็น

โอ พี ดี โอ พี ดี โอ พี ดี ต้องระวัง
ก็นับว่าเป็นดวงดีดวงหนึ่ง

ไม่หวือหวา อ่าคือ ไม่หวือหวาอ่า ไม่ต้องกังวล

ริงในในปีหกสามนี้เนี่ย
คือราศีอื่นๆพอเวลาดวงดาวมันเปลี่ยนแรงๆเนี่ย
ก็ต้องหาโอกาสในการทำบุญอยู่เรื่อยนะ
โดยเฉพาะอะไรที่เป็นเรื่องหยุกยาหรือเรื่องสุขภาพ
หรือบทสวดมนต์เนี่ยก็จะมีบทโพชฌงครับประเด็น
ยาวนะอันนี้ อ๋อ นะครับยาวไม่ต้องห่วง ในหนังสือมี ในหนังสือมี มีนะครับคือ
ลาหูกอดลาหูหรือจะอมลาหูก็มี
มีหมดทุกอย่างเลยนะครับคือ ไอจีก็มี ไอจีไหมคะ เผื่อหนังสือขายดีหมดหนูตามหา
อาจารย์เมื่อกี้ผมเห็นไอจีขึ้นตอนสี่สิบสี่นาทีก่อน
ใครเป็นคนลงอะอาจารย์ป่ะ แล้วอาจารย์ต้องอย่างนี้ ผมลงทำไมฮะ

ก็ลงก็ลง เข้าเข้ารายการแล้วลงเลยฮะ ก็เล่นโทรศัพท์สิ
เหรอ อ่าไม่ใช่มีแต่พิธีกรเนี่ยที่แอบเล่นมือถือได้ฮะ
แขกรับเชิญก็แอบเล่นได้ โอ้ตาย แล้วเขาหลอก้ ด่าเธอชอบชอบ โอ

ไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่โดน ทุกคน
เอ้าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าราศีตุลราศีพิจิกแล้วก็ธนูป่ะ
ธนูอีกเบรกนึง ช่วงหน้าตุลกับพิจิกค่ะ พิจิกเชิญ เลยสองก่อนเหรอ คุณต้องวางโทรศัพท์นะบาง

ยะเวลาที่กล้องมันตัดมาแล้วบางทีคนเขาแบบว่า ไม่ได้ มันมันพลาดไม่ได้ คือรายการนี้มันใครพลาดนี่ไม่ได้

ตุลราศีตุล เสียเวลาเวลา เราทำรายการมา
ราศีตุล เชิญครับราศีตุล
ราศีตุลคือท่านที่เกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ อ่าขึ้นมาครับ สิบแปด ตุลาคมถึง สิบหก พฤศจิกายน
ราศีตุลเป็นยังไงฮะ ราศีตุลดวงดีนะ
แต่ว่าดีในเรื่องการเจรจา
ถือว่าเป็นราศีที่โชคทางด้านการเจรจางานขาย
ในหน้าตัวแทนจะส่งผลดีมาก
คือจริงราศีตุลเนี่ยก็เป็นราศีที่รับผลดีในช่วงปีสองปี
ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในปีหกสามเนี่ย
ดวงดาวอาจจะไม่ได้แบบ พีคมาก
แต่ก็ยังประคับประคองอยู่ได้
นะครับแต่ว่าเรื่องที่เตือนกันมากที่สุดคือเรื่องในครอบครัว
ความวุ่นวายในเครือญาตินะฮะ

บางทีไม่ใช่บ้านเราหรอกแต่ว่าเป็นบ้านญาติแฟนอะไรแบบนี้
คือมันก็เหมือนบ้านเราอะคือเราก็ต้องไปรับรู้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยดังนั้นเนี่ย
ราศีตุลเนี่ยต้องเตือนกันหรือถ้าในเชิงธุรกิจเนี่ย
จะเป็นประเด็นในเรื่องของคนที่ร่วมหุ้นลงทุนกับเรา นะครับ อ๋อ
อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ หุ้นส่วน
คู่สัญญามีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้
มันเป็นราศีที่เหมือนวุ่นเรื่องชาวบ้าน

แต่เรื่องชาวบ้านเนี่ยจะมีความวุ่นวายมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะหน่อยอ้าว

แต่ว่างานที่เป็นในเชิงงานขายจะดีมาก
ในหน้าตัวแทนเซลล์เปิดร้านทำธุรกิจ
ขยับขยายธุรกิจเนี่ยในปีหกสามเนี่ยถือว่าดี
แต่ถ้าเกิดงานที่แบบต้องอาศัย partner หุ้นส่วนเยอะ
อันนี้ไม่ดีหรือรวมไปถึงเรื่องภายในครอบครัวไม่ดี
การเงินก็มีความวุ่นวายอยู่เยอะเหมือนกัน
เป็นราศีที่ จับจ่ายใช้สอยเยอะนะครับ
คือบางทีอาจจะลงทุนด้วยขยับขยายด้วย
บวกลบคูณหารบางทีทำเยอะแต่เงินมันหายไปไหนหมด

ไปไปมาก็อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ

มันอยู่ที่ประเภทงานที่ทำ อ่า
คือถ้าคุณเป็นเซลล์เป็นเอเจนต์ยี่ปั๊วซาปั๊วเนี่ย

เพราะว่าดวงเรื่องพวกตัวแทนในหน้าเนี่ยดี
แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องความขัดแย้ง
คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจบางอย่างแล้วก็มีหุ้นส่วนเยอะๆเนี่ย
ความแตกแยกจะเกิดขึ้นในปีหกสามนี้ อื
เรื่องเงินก็เหมือนกับไม่ได้หาไม่ได้หาได้
แต่ว่ามันก็มีช่องทางที่รั่วออก
หรือว่ามีรายจ่ายอย่างบางอย่างเนี่ยที่ ที่รั่วออกไป นั่น

นะครับนั่นคือราศีตุลนะ

สุขภาพไม่ได้ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร
ไม่ได้เป็น ประเด็นอะไร อ่า ไม่ไม่ โอเคเขากลางๆนะไม่ ค่อย

ครอบครัวกับเรื่องของหุ้นส่วนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องระวัง

ธันวา อ๋อนี่ไงสิบเจ็ดพฤศจิกายนถึงสิบห้าธันวาคม ธนูแล้ว อ้ำด้วย โอ้เยอะเลยนะ
นะครับเพราะเป็นราศีที่ราหูเข้าอย่างที่พูดกันไปเมื่อวาน นะครับ
เป็นราศีที่ราหูเข้า แต่ บังเอิญราหูเข้าแล้วดันดีมาก อ้าวแล้วทำไม ได้ตังค์อะ
คือพฤศพเนี่ยผมเคยพูดไปเมื่อวานแล้วว่าราหูเข้าแล้วไม่ไม่ไม่ไม่สบายมีปัญหาเจ็บป่วย
แต่พิจิกดันเป็นราศีที่ เขาเรียกว่าเป็นกีตะเกณฑ์ก็คือเป็นเกณฑ์ของราศีกลุ่มพิจิกเนี้ย
คือพอพระราหูมาอยู่ ในตำแหน่งที่เป็นเจ็ดเนี่ย จะส่งผลดีมาก ดาร์กนี่จะดี

เงินเลยคือคือจะมีรับทรัพย์ได้เงินก้อนนะครับหรือว่า คือรายได้ที่เป็นแบบรายได้พิเศษนะ
คือรายได้ประจำมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรที่แบบอยู่ดีได้
ถ้าเป็นดาราก็เช่นมีพรีเซนเตอร์เข้ามา
สมมุติชาวบ้านทั่วไปอาจจะขายที่ได้อาจจะถูกหวย
อยู่ดีได้เส้นใหม่
ทัวร์มาลงแล้วมาอยู่ดีร้านเราดังขึ้นมา

แล้วก็งานทางด้านต่างชาติที่พูดถึงเรื่องทัวร์
เพราะว่าราศีพิจิกก็จะเหมาะกับงานทางด้านท่องเที่ยวต่างประเทศ

เออนางไปทุกวันนางไม่ทำแล้วนะทีวงทีวีนั้น เอาไม่ทำแล้วเหรอ

ฉันว่ารายการทีวีเป็นแบบว่างานรองของนางแล้วเนาะกัญชัยเนาะ ใช่

แล้วค่อยกลับมารับงานเป็นวันไป

นางแบบว่าเนาะหมออนภานางเอานางเป็นงานงานเกาหลีนางเป็นหลักแล้วเนาะ

ความรักอะความรัก ความรัก ความรักของ

ตัวเองเคยเจอตอนลาหูเข้าอะ

งกเงินงกงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ฮะไม่ เมื่อเร็วๆที่ผ่านมานี่ใช่ไหม

มีอ้อมีอ้อ มีแอบคิดนิดนึง
แต่เร็วนี้มีลุ้นนะเพราะว่า

ไม่ตอนนี้ธนูกับเมถุน

ก่อนเอา ราศีราศีพิจิกของราศีพิจิกเป็น เอาเอาอันนี้

ราหูนี่คือมัวเมารุ่มหลง

จะไม่มีไม่มีคำว่าพอดี

คือถ้ารักปุ๊บเนี่ย
ฟังอะไรเลยคนนี้เป็นของของเราคนเดียว

เตือนกันได้ไหมเตือนกันได้ไหม โอเค โอ้ไม่มีทาง
เตือนโกรธนะ อย่า อืมอืมอืม

แล้วเขาจะพ้นจากตรงนี้ได้ไง คือคือ

ให้เพื่อนๆดูกันหลายๆตา

และประเภทแบบพวกเจอกันตามออนไลน์

จริงจะโดนหลอกง่าย

ไม่ตรงปก ไม่ตรงปก นะครับแล้วเนี่ย

ให้มีสติ ช่วยช่วยกันดูบางทีเราคนเดียวมองไม่พออาจจะเอาคนนู้นคนนี้มาช่วยดูก็ได้ส่วนคนที่มีแล้วก็ไม่ได้มี
นะคือถ้าคนแบบไม่ดูแลตัวเอง ก็บางคนอาจจะแบบไม่พร้อม
ตั้งคันขึ้นมาหรืออะไรแบบนี้พระราหูมีมันมีผลในเรื่องแบบนี้
เกิดขึ้นได้ด้วย แต่เงินดี เงินดีสิ ดีมาก
ความรักเท่านั้นที่ต้องระวัง เงินดีมาก
สุขภาพ สุขภาพสุขภาพอาจจะเตือนหน่อยนะครับ สุขภาพโอเค
เพราะว่าคือการเจอพระราหูหมายถึงการ อยู่ไม่เป็นที่ นะครับอ๋ออ๋อ อืม
เดินไปเดินมาเดินทางไปนู่นมานี่ จริงการเดินทางเยอะเนี่ย อ๋อ
มันก็อาจจะเหมือนแบบเจ็บป่วยไม่สบายอะไรแบบนี้
เชื้อต่างประเทศ เกิดเกิดขึ้นได้ได้ง่ายนะ
เรื่องอาหารการกินการพักผ่อนอะไรก็ต้องระวังหน่อย ระวังท้อง
คุณหนุ่มสนใจอะไรป่ะครับหรือว่า มี อะไรนะครับ
ไม่ผมผมคิดว่านี่เป็นน้ำที่เขาหยิบมากิน
ผมก็เลย ใส่ไบรท์ ว่า เป๊กผลิตโชค เอ

เอาจริงดินี่น้องฉัดเหรอ?
ฉันเห็นทุกวันฉันคิดว่าเป๊กผลิตโชค

โอ้โหน้องฉัดนี่เขามีงานเยอะนะ โอ้โห

อันนี้ป่ะอันนี้ด้วยป่ะอันนี้ด้วยป่ะ

ช่วงหน้าช่วงหน้า เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน

อะ

ในวงการคุณ เหมียวประวันรัฐ ไม่

เพราะว่าไปถึง สิบสี่ มกราคมคุณแซมยุรนันท์ที่
ที่ต้องพูดเพราะว่าไม่ได้สนว่าใครมีใครบ้างแต่สน
ว่านี่คือราศีของคนที่ดวงดีที่สุดในปี หกสาม ว้ายจริงเหรอ
ลัคนาได้ใช่ไหม ลัคนาได้ ธนูเนี่ยคืออยู่ในแฮชแท็กของ
คนรวยสองพันยี่สิบ รอราหูรอพระเสาร์ออกไปนิดนึงนะชีวิต
เนี่ยใหม่หมดเลยอ่า นะครับ นะครับ ครึ่งปี รอ ให้ออก เมื่อไหร่จะออก อืม
เนี่ยเชื่อว่า คือต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ ในช่วงที่ผ่านมา
เนี่ยธนูมันเจอความผิดหวังความ แรงๆอะไรมา สองสาม ปีเนี่ย ใช่
จริงก็หนักก็ปีที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่าเรื่องราว โหด
ร้ายเหล่านั้นเนี่ยกำลังจะออกจากชีวิตไปชีวิตจะมีเส้นทาง
ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีมากของราศีธนู เรื่องงาน
ครบทุก อ่าครบทุกเรื่อง จริงๆดาวมันเริ่มมันดาวอย่างดาวพฤหัสเองเนี่ยมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่สามสิบตุลาของ ครึ่งปีหลัง อ๋อ
หกสองแล้ว นะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ส่งผลเต็มร้อย
เพราะว่าเพราะมันยังมีอย่างอื่นมาเยือกยักษ์อยู่นะครับ
เนี่ยก็ จำง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าสักครึ่งปีหลังกันแล้วกัน
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นนาทีทองโอกาสใหม่สิบสองปี
หนึ่งครั้ง สำหรับราศีธนูที่จะเริ่มต้น โชคจากการเดินทาง
ก็ได้นะครับการศึกษาต่อบางคนเรียนฟังอยู่อาจจะแบบอยาก
อยู่ในวัยเรียนอยากจะศึกษาต่อเรียนต่อต่างประเทศเลย
แบบนี้ก็จะมีโอกาสเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ย ดีในแบบ
ภาพรวมถือว่าเป็นราศีที่ดีแบบภาพรวมใหญ่ อย่างเงี้ยคนทำงานอิสระ
สมมติว่าเป็นนักแสดง ในวงการบันเทิง ก็ คนหนึ่งอะถ้าถ้าอาชีพอิสระแล้วกันนะฮะก็จะ ก็ อิสระ
จะมีงานที่เยอะขึ้นมีความคึกคักคิวก็จะแน่นขึ้นนะครับนี้ นะครับ คิว ถ้าลูก ลูกจ้าง
แน่นขึ้นมีโฆษณามีสปอนเซอร์มีอะไรเข้ามาถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือน
ก็ผู้ใหญ่จะเมตตา เจ้านายก็จะ แต่ว่าต้องย้ำว่าดาวพวก น่ะ
เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงความสบายหมายถึงการทำงานหนัก หนัก หนัก
ขึ้นความสำเร็จมากขึ้นเงินหนักขึ้นด้วย หวยเบิร์นไม่อย่าไปหวัง
ไม่ใช่แนวเลยมันไม่ใช่ไม่ ไม่ซื้อแล้วนะคะไม่ซื้อแล้ว
ไม่ใช่แนวเลย ไม่บอกเลยแม่ค้าที่อยู่แถวปั๊มน้ำมันที่ชอบเรียก
แม่บ่อยอะ ไม่ต้องไม่ต้องเรียกแล้วค่ะ สุขภาพ สุขภาพก็เตือน
หน่อยเพราะว่าพอชีวิตอุดมสมบูรณ์เนี่ยธนูก็จะเป็นราศีที่
อ้วนสุดในปีหน้า นะครับ น้ำหนักตัวจะขึ้น อ้วนกว่านี้ ได้อีกเหรอ
เพราะว่ามันแบบพอดาวพวกนี้มันอ่า enjoy อะไรอย่างเงี้ย นี่เกี่ยวกับดวง
ดาวด้วย เกี่ยวกับดวงคือแบบพอทำให้แบบมีความสุขปุ๊บอะมันก็ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่เหนื่อยแต่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ดวงดีคือสบายมันไม่ใช่ คือดวงดีเนี่ยคือโอกาสดีๆ เยอะ เฮ้โอกาส ไม่ใช่
เยอะเนี่ยถ้าเราอยากจะ เราจะคือบางคนเนี่ยดวงไม่ดีเนี่ยขยันแทบตายไม่มีโอกาสอะไรเข้ามา
มันก็ไม่เกิดลงทุนให้ตายก็ไม่รวยลงทุนให้ตายก็โดนโกง
คนดวงดีเนี่ยอยู่ดีมันจะแบบบางคนเป็นนักร้องมาสิบปียี่สิบปีไม่ดัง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

คุณมดดำนี่ก็เป็นดวงแบบส่งคนนะ เออ

อย่างเมื่อก่อนเนี่ยทำรายการเนี่ยมีคุณกิตศรีภูมิเศรษฐ์นะ

ทำกับเขานี่เกิดหมดนะ

ก็ เปลี่ยน เลย ดีขึ้นแล้ว
ตัวมดดำ อยู่ที่เดิม คนอื่นไปหมดแล้ว เดี๋ยวคนจะประมาทว่าราศี
ธนูเนี่ย ดีหมด เราไม่ทำบุญต้องทำอะไรบ้าง ดีเขา ดีอยู่ไม่ฮะเคยตอนนี้ต้อง
เป็นบุญแบบ big project นะฮะคือแบบต้อง คือคนดวงดีต้องเป็นบุญแบบ เอาเหรอเหรอ
สามัคคีหรือว่าสิ่งที่ทำไปแล้วเป็นประโยชน์กับสาธารณะ อืม อืม
คือไม่ใช่บุญแบบหนึ่งต่อหนึ่งบุญหนึ่งต่อหนึ่งคืออะไร

แต่ว่าบุญแบบสาธารณะนี่คือเป็นเรื่อง
ที่แบบต้องเป็นเจ้าภาพหรือว่าไปร่วมแรงร่วมใจกัน
หรือบางทีก็จะเป็นลักษณะของบุญที่แบบ

สร้างสาราพักริมทางสร้าง โรงเรียนโบสถ์วิหารอะไรอย่างเงี้ย

ก็ต้องย้ำนะครับว่าหนังสือเนี่ย อันนี้ อันนี้หวานกว่าบนนั้นอีกนะ
อันนี้หวานนี่อันนี้เป็นปลั๊กอินอีกตัวหนึ่งของรถ คนคนละ

เพราะว่าร้านหนังสือหายากนะก็เดินหน่อย

เริ่มไม่กลางปีเริ่มก็เริ่ม
ถึงว่าเพราะว่าแสดงว่าตอนทำนี่คือถ่ายรูปไปก่อนใช่ไหมคะ?

แล้วเดี๋ยวพอช่วงปีชงนี่ต้องกลับมาคุยกันอีกทีป่ะ เพราะ เพราะเพราะปี เพราะปีใหม่ จีนก็คือตรุษจีนเนี่ยก็คือต่างกันไหมดวงต่างกันไหม มาก็เดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ๆใกล้ๆมันเป็นเรื่องจีนเอ่ออันนั้นจะเป็นเรื่องระบบนักษัตริย์
แล้วก็เรื่องการขอพรเทพเจ้า
แต่เขาก็บอกแล้วไงอยากจะรู้ว่าปีชงคุณเป็นยังไง
อาจารย์นิดนึงค่ะในฐานะที่ทำงานวงการบันเทิงปีหน้าปีนี้ค่ะ
วงการบันเทิงจะแบบ คึกคักไหมคะหรือว่าแบบเออ เออเป็นยังไง

แต่ว่าวงการบันเทิงเนี่ยราศีที่แบบตัวจี๊ดเนี่ย
ก็ดวงเปลี่ยนเยอะนะ อย่างพิจิกเนี่ยเป็นราศีของของวงการ
พฤษภเนี่ยก็เป็นราศีของศิลปินเยอะนะ นักร้องเนี่ยราศีพฤษภ อ่า
แล้วพระราหูเข้าอะ คือ คือตัวแบบ ตัวท็อปเนี่ย ไอ้ เออ พฤษภ หนัก
พวกสิงห์เนี่ยก็เยอะนะพิธีกรสิงห์เนี่ย
สิงห์เนี่ยเยอะสิงห์เมถุนแต่เมถุนดีขึ้นแต่พวก พฤษภ พิจิกเนี่ย
มีราหูเข้ามาเนี่ยผมว่าประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของคนวงการนี้
อยู่ในสอง อยู่ในสองราศีนี้ ใช่ ที่นับที่คร่าวๆนี่ก็โหยี่สิบสามสิบคนแล้วครับเนี่ย เหรอ คือคือ
คือแล้วพวกนี้พระราหูเข้าอะ มี มี อย่าง พฤษภก็มีใหม่ดาวิน้องใหม่ดาวิกา ด้วย
มีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตถ้าไม่พูดเรื่องงานนะพูดถึงเรื่องส่วนตัวเลยนะ
แต่งงานแต่งเงินเนอะ พระราหูเนี่ยมันก็จะแบบ ฉับพลันแบบปั๊บปั๊บปั๊บอะไรแค่นี้ขึ้นมา
เจ้าของกิจการเขาเราจะมีปัญหานะถ้าเจ้าของกิจการเราไม่รุ่ง
แต่ในเชิงวงการเนี่ยในเชิงแบบภาพรวมคือด้วยความที่
ปีหกสองกับปีหกสามเนี่ยมันมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งคือ
ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยมันอยู่ด้วยกันตลอด
แต่มันคนละราศีแค่นั้นเองคือไอ้หกสองก็อยู่ด้วยกันราศีหนึ่ง

เหมือนสิ่งสิ่งที่มันอยู่เนี่ย

แต่พอสองดวงนี้มันทิ้งออกไปปุ๊บความชัดเจนของวงการบันเทิงเนี่ย
เกิดขึ้นปีหกสามนี้เรื่องที่ชัดเจนสุดคือวงการการเงินจำไว้นะฮะ
ระบบการเงินของโลกจะมีปัญหา การเปลี่ยนแปลง
คือเรื่องวิธีการระบบการจัดการการเงินเนี่ยทุกอย่าง
ปีหกสามเนี่ยรออยู่หลายเรื่องนะฮะเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกา ใหม่ เออ
ไม่ดีสิ อ๋อเหรอ อ้าว ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณมาก ครับอ้าวโอเคขอบคุณอาจารย์ ช้างนะครับขอบคุณ นะครับขอบคุณครับ เอาละครับปีใหม่

วันนี้เราเริ่มต้นวันใหม่ปีใหม่ขอให้มีแต่ความสุขนะสำเร็จทุกอย่าง
หนุ่ม ฉัน อวยพรอยู่ เหรอ เนาะ อาจารย์ อะไรเขาก็ พูดไปสิอ้าวผมไม่ได้ว่าอะไรผมก็จับผมผม ทำไม
ช้างอวยพรเถอะฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ก็ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้พิธีกรทุกคนเนี่ยรักกันนะครับเหมือนพี่น้องนะครับอยู่ในครอบครัวเดียว
กัน แล้วก็ขอมอบสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆนะครับให้กับคุณผู้

อะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีก็ให้มันหมดกับปีเก่าไป นะครับครับ

ก็อยากจะให้ช่วยคุ้มครองนะแฟนๆรายการข่าวใส่ไข่
ให้มีทั้งสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงครับ